มีชาวพม่าอายุยังน้อยอยู่เลยค่ะยี่สิบเอ็ดปีเอง
แขวนคอตัวเองอยู่กับต้นไม้
แล้วก็ที่หูเนี่ยยังเสียบหูฟังที่เสียบคาโทรศัพท์เอาไว้อยู่เลยนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
ก็เลยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นป่าฝั่งข้างน้ำตกห้วยแก้ว
อุทยานแห่งชาติสุเทพปุ๋ยในตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
พอเดินเท้าจากถนนเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็เจอเลย
เนี่ยค่ะเป็นศพเพศชายนะคะใช้เชือกไนลอนความยาวประมาณสองเมตร
ผูกไว้กับกิ่งไม้สูงจากพื้นดินประมาณ สามถึงสี่ เมตร
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้ตายลงมาให้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น
สภาพศพเนี่ยสวมกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาวแล้วก็เสื้อยีนแขนยาว
ที่สำคัญก็คือที่หูเนี่ยยังมีหูฟางเสียบคาอยู่
แล้วก็ต่อเชื่อมกับโทรศัพท์มือถืออยู่
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็หยิบมาดูว่าเอ๊ะฟังอะไรอยู่

ปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยแบตหมดไปแล้วค่ะ
พอตรวจสอบเอกสารในกระเป๋าก็พบว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นชาวพม่าอายุยี่สิบเอ็ดปี
สอบถามพยานแวดล้อมก็ได้เรื่องว่า
บ่ายเมื่อวานนี้มีคนเห็นผู้ตายนะคะ
ขี่จักรยานสีขาวมาจอดไว้

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาเที่ยวเดินป่าริมน้ำตกเนี่ยเดิน
เดินมาเอ้ามาเจอคนแขวนคอห้อยตรงเตงอยู่กับต้นไม้
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบค่ะ
ซึ่งคดีนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นการฆาตกรรม
ก็ต้องรอผลตรวจจากการผ่าพิสูจนศพจากแพทย์นิติเวช
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ